นะ

อย่างนั้น

ครับ

ตีเขาบังคับเรายังไงบ้าง

คนเขาทำร้ายเราหมดทั้งสิบสองคนเลยไหม

สักแปดเก้าคนครับให้ก้มกราบครับ
เพราะอะไรครับเขาถึงทำอย่างนั้น

มีเรื่องมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม ไม่ครับ
ไหม บุญสู้ไอ้บุญ
เลย เล่นกับหัวมันปะ เออเออ
ก็เสียใจนะคะเพราะว่าเราก็เลี้ยงเขามาเนอะ
เพราะว่าน้องเขาไม่เคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะค่ะ
ก่อนที่แม่เขาจะตายเขาเป็นแม่เขาเป็นมะเร็ง

คือชีวิตเขาก็ลำบากมาตั้งแต่เล็กด้วยค่ะ
คือเห็นคลิปตอนลุมนี่ตกใจเลยใช่ไหมตอนแรก

ค่ะเพราะไม่คิดว่าหลานเราจะโดนขนาดนี้

โดนเพราะสาเหตุอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้

เขาก็บอกว่าเขาโดนข่มขู่ไว้

เรื่องนี้จริงเกิดขึ้นอยู่หลายวันแล้วนะคะ

ตั้งแต่ที่มีภาพข่าวออกมาครั้งแรก
แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีภาพข่าวออกมาอีกสองเหตุการณ์นะคะ
คือภาพข่าวที่เราเห็นชัดก็คือภาพแรก

แล้วก็ที่มีการบอกว่าให้ก้มกราบเท้านะคะ
แล้วก็จากนั้นก็จะมีภาพที่เกิดเหตุนอกสถานที่นะคะ
แล้วก็จริงแล้วอีกหนึ่งเหตุการณ์เนี่ย
ก็เกิดขึ้นในเวลาไล่เรียกกันนะคะ
และถ้าตามข่าวบอกว่าจริงแล้วก็มีมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำไป
มีการเข้าแจ้งความในพื้นที่แล้วนะคะ
ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางนะคะ

ว่าตกลงแล้วน้องกลุ่มที่ก่อเหตุ

ยังอยู่โรงเรียนร่วมกันต่อไปกับเด็กที่ถูกกระทำ
หรือว่าขอย้ายตัวเองออกไปแล้ว

คือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากนะคะ
แล้วก็เท่าที่พี่นักข่าวในพื้นที่สอบถามดูจาก
ครอบครัวของผู้เสียหายก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองโดนเรื่องนี้ด้วยเหตุอะไร
แต่ถ้ากลับมามองโดยหลักแล้ว
คือไม่ว่าบาดหมางกันด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ก็ไม่มีใครสามารถอ้างเพื่อทำร้ายใครได้นะคะ

สิ่งที่กฎหมายมอง
หรือกฎหมายเข้าไปจัดการเนี่ยมันได้ไหม

วันนี้คนที่นั่งในรายการกับเราคือ

คือเรื่องนี้ที่เชิญอาจารย์เพราะมันก้ำกึ่ง
ไม่รู้มันพูดได้แค่ไหนนะไม่รู้มองด้วยกฎหมายได้แค่ไหนนะคะ
อาจารย์ค่ะเราจะคุยพร้อมกันไปเลยในรายการ

คือน้องคนที่ถูกบอกว่าให้กลับเท้านั่นแหละนะคะ

คุณอาค่ะเดี๋ยวเราคุยกันไปพร้อมกับอาจารย์ปรเมฆ

คุณอาตอนนี้เอาร่างกายน้องก่อน

อืมน้องเขาก็ยังบอกว่าเจ็บชายโครงอยู่หน่อยค่ะ

เจ็บชายโครงเนี่ยมาจากโดนอะไรคะ
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะน้องเขาบอกว่าเจ็บมานานค่ะ
โทษนะคะโดนเท้าหรือโดนมือ

คือน้องเล่าให้คุณอาฟังไหมว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เขาถูกลากเข้าไปในห้องเรียนเนี่ย

แต่น้องเขาบอกว่าตามในคลิปเลยค่ะ

อันนี้คือถ้าตามข่าวคือตอนระหว่างเปลี่ยนคาบเรียนใช่ไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจนะคะ
เพราะเขาไม่ได้บอกถึงตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ถามถึงตรงนั้นว่า
ช่วงตรงตอนไหนก็ไม่ได้ถามด้วยค่ะ
ไม่ที่ถามคุณอาแบบนี้เพราะว่ากำลังจะถามว่าเอ๊ะถ้าระหว่าง
ถ้าระหว่างเปลี่ยนคาบเรียนจริงเนี่ย
ครูมาเจอทันไหมครูมาเห็นทันไหมเพราะว่ามันไม่ได้พักยาวอะนะคะ
มีครูรู้เรื่องนี้ไหมคะครูรู้เรื่องตั้งแต่ก่อนเป็นข่าวแล้วไหมคะคุณอา
อืมคือคือรู้รู้พอพอกัน

รู้แต่กับไม่ใช่ค่ะรู้พอกับผู้ปกครองอะค่ะ

ซึ่งผู้ปกครองรู้จากข่าวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะผู้ปกครองคือเห็นคลิปมันเขาแชร์ต่อกันมาค่ะ

รู้ตอนที่เห็นคลิปที่เขาแชร์กลับมา

ประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ค่ะ
เพิ่งจะรู้ใช่ไหมคะคือเหตุการณ์

ธันวาคมค่ะตามข่าวคือวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมาถูกไหมคะคุณอา

ทีแรกคือที่รู้ข่าวคือเข้าใจแค่ว่าเด็กชกต่อยกันปกติ

ก็คือจบ อ่าทางเราก็ไม่ติดใจอะไร แต่พอเห็นคลิปออกมาก็คือแบบ โอ้โหเขาทำกับหลานเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอาตอนช่วงเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณยายหรือว่าคนในครอบครัวสังเกตไหมว่ามีแผลหรือว่าไม่สบายเจ็บตรงนั้นตรงนี้นะคะ
คือน้องเขาไม่ได้บอกอะไรเห็นเขาเดินคุมท้องเดินเหมือนไม่ค่อยจะสง่าผ่าเผยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถามเขาว่าไปโดนอะไรมาเขาก็บอกว่ารถล้ม
แล้วมีบ่นไหมไม่อยากไปโรงเรียนมีไหมคะ?
คือเขาบอกว่าเขาปวดเนื้อปวดตัวรถล้มไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ไม่ได้เอกใจก็รถ คือรถล้มอะค่ะก็แค่นั้นก็ไม่ได้ถามต่อ อืม จ้ะ
คุณอาค่ะคือหลานเนี่ยนะคะคือมีประวัติมีประวัติทะเลาะวิวาสกับเพื่อนที่โรงเรียนบ่อยไหมคะ

แม้กระทั่งว่าโดนทำร้ายฝ่ายเดียวก็ตามเนี่ยไม่เคยมีให้รู้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่เคยมีให้รู้เลย เขาเป็นคน
เขาเป็นคนนิสัยยังไงคะหลานคนนี้
เป็นเด็กกระตันยูนะคะ ช่วยเหลืองานที่บ้านทุกครั้งว่าเขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
เลิกเลิกเรียนมา เลิกเรียนมาจากเมื่อก่อนที่ขึ้นรถรับส่งนะคะ
เลิกเรียนมาเขาก็จะล้าง ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็ ไปวัดไปกวาดลานวัดเสร็จกลับมา
กลับมาน้องก็พายายเลิกงานมาก็อาบ
น้ำให้น้องป้อนข้าวน้องอะไรอย่างนี้
ถ้าถึงฤดูธรรมนาก็บางครั้งบางทีก็ไปดูน้ำนาให้ยายบ้าง
ไปรับจ้างตัดย่าที่นาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาเงินมาจุนเจือครอบครัวค่ะ
ที่บ้านเนี่ยน้องอยู่กับใครบ้างคะอาจ๋า
ที่บ้านน้องเขาอยู่กับยายอยู่กับน้องสาวแล้วก็พ่อน้าเขาค่ะ

น้องสาวเขาเพิ่งได้สามขวบกว่าค่ะ
ขวบกว่าต้องดูแลน้องด้วยใช่ไหม
ค่ะต้องดูแลน้องด้วยค่ะ
คุณยายว่ายังไงบ้างคะคุณอา
คุณยายเขาก็เสียใจนะคะแล้วก็เครียดแล้วก็กินข้าวไม่ได้
นอนไม่หลับก็สงสาร ทางครอบครัวเขาเหมือนกันนะคะ

ว่าทำไมอยู่ดีโดนทำร้ายอะคะ

เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาโดนทำร้ายเพราะอะไร
หรือเขาไม่กล้าบอกว่าโดนเพราะอะไร

น้องไปโรงเรียนตามปกติเลยใช่ไหม
น้องก็หลังจากที่ว่าโดนโดนทำร้ายแล้วก็เขาก็ไม่ไปโรงเรียนสองวันรวมถึงเสาร์อาทิตย์ อืม
จากนั้นก็ไปโรงเรียนปกติไม่ไม่อิดออดแบบบ่ายเบียงว่าไม่อยากไปโรงเรียนเลยมีไหม

ก็ไม่ค่อยผิดปกตินะคะเพราะว่าตอนตอนช่วงปีที่แล้วนะคะแม่เขาเพิ่งเสียแล้วเขาก็ลาลาลาเรียนบ่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ ที่ ไม่ค่อยเพราะว่า แม่ไม่สบายป่วยหนักมากเพราะแม่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
คุณอาค่ะอันนี้ถามเท่าที่คุณอาทราบนะคือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีการพูดถึงในข่าวว่ามันมีทั้งหมดสามเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดก่อนเลยแล้วเป็น
ข่าวแล้วก็คือเหตุการณ์ของหลานคุณอานะคะอ่าแล้วมันก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ตอนต้นเดือนมกราคมแล้วก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ตอนกลางเดือนมกราคม

ก็เพิ่งทราบอะค่ะ เพิ่งทราบตามตามกันมาค่ะ อ่า
แล้วคือคุณอาได้ถ่ายถามไหมว่าตกลงแล้วผู้ที่ก่อเหตุคือคนกลุ่มเดียวกันไหมคะ
ก็ถามนะคะแล้วเขาก็บอกว่ากลุ่มเดียวกันนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นรุ่นพี่มสามใช่ไหมคะ

มีเด็กที่เป็นเด็กมสองด้วยกันด้วยไหมคุณอา

อันนี้ไม่ทราบค่ะ
ไม่เป็นไรคุณอาค่ะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แล้วก็เห็นภาพข่าวแล้วไปที่โรงเรียนมาแล้วกี่ครั้งหรือว่าได้คุยกับครูที่โรงเรียนแล้วกี่ครั้งคะ

อยู่บ้านเลี้ยงลูกอะค่ะ
ปกครองที่ไปคือใครคะ อ่าแล้วคุณยายเล่าให้ฟัง ยาย

ไปคุยกับครูเหรอคะไปคุยกับครูแล้วก็ครูก็นัดผู้ปกครองเขาไปคุยกัน

ยังนะคะ
คือตามข่าวเนี่ยมีบอกว่า

ตกลงแล้วว่ารุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่โรงเรียนนี้ไหมคะ

มีไหมบางคนในกลุ่มที่ก่อเหตุที่ขอย้ายตัวเองไปเรียนที่อื่นนะคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่า
ได้ข่าวมาคร่าวคือบางคนก็ไม่ไปโรงเรียน

คนที่ก่อเหตุไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วผู้ปกครองกับผู้ปกครองเนี่ยได้คุยกันเองไหมคะ
ผู้ปกครองคือทางคุณยายได้คุยกับพ่อแม่ของน้อง

ค่ะได้คุยค่ะ

ก็ไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่นะคะ
แต่ได้ยินว่าเขาก็ขอโทษนะคะ
ที่ลูกเขาหลานเขาได้ไปทำกับหลานเราแบบนี้ค่ะ
เป็นคนรู้จักอยู่บ้านใกล้กันระแวกเดียวกันอยู่แล้วหรือเปล่าคะ

คุณอาค่ะเดี๋ยวคุณอาฟังด้วยกันนะ
เดี๋ยวถามอาจารย์ปรเมฆเบื้องต้นก่อนนะคะ
อาจารย์มันแหมเราทำข่าวมันกำกึ่งนะคะ
เพราะว่าเด็กกันหมดเลยเด็กกันหมดเลย
คือเอาอย่างนี้เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือภาพข่าวมันสะเทือนใจและมีอารมณ์ร่วมแน่นอนนะคะ
เพียงแต่ว่ามันต้องหยุดไว้ก่อนเพราะยังไงก็คือเด็กหมด

คุ้มครองเด็กเนี่ยเป็นเด็กแต่ปฏิบัติตนไม่เรียบร้อยในโรงเรียน

พนักงานสอบสวนเข้าไปตำรวจเข้าไป

ในระดับจังหวัดผู้ว่าท่านเป็นประธาน
อันนั้นอันนั้นคือการดูแลเด็กปกติ
ที่อาจจะมีความประพฤติไม่ดี
แต่งกายไม่เรียบร้อยตามกฎหมายนะครับ

เขาก็จะเขียนไว้ถ้าไม่เกินสิบปีก็ไม่ต้องรับโทษ
ถ้าเกินสิบปีถึงสิบสองปีสิบสามปีก็อาจจะว่ากล่าวตักเตือน
และมีถึงขนาดเรียกพ่อแม่มาทำทันบน
หรือมันก็ต้องส่งเด็กเข้าสู่สถานพินิษฐ์ตามความรับผิดชอบตามอายุ

ทีนี้ถ้ามสามเนี่ยมันก็น่าจะสิบสี่สิบห้าแล้ว
สุ่มเสี่ยงต่อการเข้าสู่สถานพินิษฐ์ได้
ทีนี้เวลาเวลาเราดูอย่างนี้คือคือผมจริงนะเรื่องนี้

คุณอาพูดอยู่คำไม่ใช่เด็กชกต่อยกันตามปกติ

ถ้าเด็กชกต่อยกันตามปกติเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
คือว่ากล่าวตักเตือนเรียกพ่อแม่มาส่งให้การดูแล
แต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ปกติ

อาจารย์ขอเบรกนิดเดียวเอาอย่างนี้ก่อน
สมมุติเรามองกรณีที่เกิดเป็นเหตุเลยเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้อยู่ในอำนาจของกฎหมายตำรวจ
หรืออยู่ในอำนาจของในรั้วโรงเรียน
ผู้อำนวยการอาจารย์ฝ่ายปกครองต้องเป็นใครทำคะ

ยกตัวอย่างถ้าผมยกตัวอย่างเรื่องเงินเนี่ย
กรณีมีเด็กเล็กแล้วถูกชก
จนเสียชีวิตที่จังหวัดสุพรรณบุรีนึกออกได้ไหม

นั่นก็ดำเนินคดีกันเต็มรูปแบบ

ให้เด็กไปดูแลให้ผู้ปกครองดูแล

เพราะคดีนี้นะคะเราได้สอบถามผู้ที่เกี่ยวข้อง

คือในโรงเรียนก็บอกว่าตัวเองมีอำนาจจำกัด
อาจจะมีการส่งเด็กเข้าไปละลายพฤติกรรมกับทหารนะคะ
แล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่งคือเรื่องของการดำเนินคดี

ที่มันจะเหมาะสมกับเหตุการณ์ทั้งคนที่ถูกทำร้ายกับคนที่เป็นคนทำร้ายเขาสักครู่ค่ะ

มันเป็น เกินอำนาจหน้าที่ที่โรงเรียนจะเป็น ดำเนินงานเนอะ
ทางโรงเรียนก็คงจะดำเนินงานในส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับระเบียบเรื่องความประพฤติการปรับพฤติกรรมนักเรียนได้เท่านั้นนะครับ การการลงโทษเด็กนักเรียนในทางโรงเรียนดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่นำเรียนเราแบ่งความการมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องอยู่สามระดับ
ระดับที่ได้ลงมือชัดเจนก็คือ ให้เข้าค่ายปรับพฤติกรรมนะครับ
ที่มีส่วนอยู่บ้างก็ทำทันบน
อีกส่วนหนึ่งก็ก็ที่ยืนดูไม่เกี่ยวข้องก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ
จากกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าเด็กนักเรียนนี้จะถูกรีไทร์ไปบางส่วน
หรือว่าย้ายโรงเรียนบางส่วนเนี่ยเป็นความจริงนะครับ

ถ้าผู้ปกครองมีความประสงค์เราก็คงขัดไม่ได้นะ
แต่ว่าเท่าที่ได้พูดคุยกับผู้ปกครองผู้ปกครองก็มีความประสงค์ว่าจะจะอยู่ที่นี่อยู่
ทางเรียนก็ต้องมีต้องอนุญาตให้อยู่แล้วก็มีกิจกรรมก็คือให้เข้าค่ายปรับพฤติกรรมทั้ง
ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองด้วยต้องไปปรับพฤติกรรมด้วยกัน
อยากให้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ เด็กนะฮะ
ซึ่งอาจจะกระทำโดยที่ขาดความยั้งคิดเนาะ
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องต้องยอมรับ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเด็กของเราก็โดยที่สังเกตได้จากการร่วมมือทำงานช่วยเหลือโรงเรียน
เขาก็มีพื้นฐานที่จะรับทราบแล้วก็ยอมรับ ว่า ได้ผิดพลาดไปแล้วก็จะปรับเปลี่ยนตัวเอง
ก็เชื่อมั่นว่าจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไม่มีปัญหาหลังจากที่ได้พูดคุยกับเด็กแล้ว

คุณอาค่ะคือหลานของคุณอาเนี่ยยังไงจะอยู่โรงเรียนนี้ต่ออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่แน่ใจนะคะแล้วแต่ ต้องดูสภาพจิตใจแล้วก็ดูถึงว่าหลานเขาอยากไปโรงเรียนอยู่หรือเปล่าอะค่ะ อืม
ส่วนคุณอารู้ไหมว่าน้องที่เป็นกลุ่มที่ลงมือเนี่ยมีใครบ้างไหมที่ที่จะย้ายออก
หมายถึงว่าเขาสมัครใจที่จะย้ายโรงเรียนน่ะนะคะมีไหมคะ

แล้วคุยกับคุณยายว่ายังไงคุณอาเอายังไงคะหลานชาย
ก็ต้องต้องแล้วแต่แต่ตัวของของหลานนะคะ
อ่าค่ะว่าเขายังอยากอยู่โรงเรียนนี้ต่อไหมอ่า
กลัวอยู่หรือเปล่า
คุณอามีการไปแจ้งความไว้ไหมคะ
ทางยายเขาไปนะคะ อ่า
มีไปแจ้งความไว้แล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้คุณอาเดี๋ยวเราถามอาจารย์ปรเมฆต่ออาจารย์
เพราะมันเรื่องของความรู้สึกด้วยใช่ไหมคะในขณะ
เขาเป็นเด็กแต่ว่าพฤติกรรมที่เราเห็นเนี่ยคนดูจะมีอารมณ์ร่วม
ทีนี้เอาเบื้องต้นก่อนตกลงที่ท่านผอบอกเนี่ย
คือโรงเรียนก็จะมีกรอบได้แค่นั้นถูกไหมอาจารย์ถูกแล้วได้แค่นั้น
ก็ได้แค่นั้นนะแต่ว่าโรงเรียนน่าจะมีคือคือถ้าพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
โรงเรียนมีอำนาจมากกว่านี้ผู้อำนวยการโรงเรียนมีอำนาจมากกว่านี้
จะจัดให้เด็กมีอยู่อย่างไร เขาสามารถกำหนดได้
ไม่ใช่แค่พฤติกรรมว่ากล่าวตักเตือนคือคือก็เข้าใจนะท่านผอแต่จะไม่รู้ว่า
การกระทำความผิดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะเราเคยได้ยินใช่ไหม
เลือดสุพรรณไปด้วยกันมาด้วยกันแม้ยืนดูเฉยก็ติดคุกเท่ากัน
จะถามจะถามสมมุติคนที่ไม่ได้ลงมือแต่ว่าเราอาจจะเห็นคนที่พูดนะคะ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
อะไรอย่างนี้คือคือคำถามที่สองมันต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ถ้าผู้ใหญ่เราเรียกว่าสอบสวนถ้าของเด็กเราต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ว่าเด็กเหล่านั้นเกี่ยวข้องอย่างไรเราไม่ได้ดูแค่แค่ไปยืนเขาเห็น
เขาบอกพอแล้วหรือบอกให้ยืนเขาหัวเราะหรือเขาบอกให้สู้ให้สู้
อันนี้มันต้องดูรวมทั้งหมดก่อนว่ามีความการสมคบคิดร่วมกัน
มันมันไม่ใช่ว่ายืนดูเฉยแล้วไม่เป็นไม่ใช่นะครับโอเคพอได้ว่า
โอเคมันมีการกระทำความผิดร่วมกันไหมแล้วค่อยมาคุยกันว่าแค่ไหน
อย่าไปดูแค่พฤติกรรมยืนดูเฉยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หลุด
แล้วว่ากล่าวตักเตือนไม่ใช่ นะลักษณะของการกระทำแล้วมันมันไม่ใช่ครั้งเดียว
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่เป็นข่าวแล้วนี่สาม แล้วบอกยังมีอีกสาม
อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ที่ไม่ไม่ใช่ไม่ปกติ ต้องบอกว่าในความผิดการกระทำของเด็ก
มันซ้ำซาก มันซ้ำซาก มันมันยากนะเรื่องนี้มันยากเรื่องกับเด็ก
เราถามว่าเราจะแก้ไขยังไงตรงนี้
เช่นอย่างในเรื่องนี้มีรองผู้ว่ามา
แม้กระทั่งเขตพื้นที่การศึกษาที่โรงเรียนสังกัดอยู่
ต้องเป็นระดับนั้นไหมถ้าโรงเรียนทำได้แค่นี้ค่ะ
ยัติคุ้มครองเด็กเนี่ยนะมันก็จะมีเขียนไว้มีคณะกรรมการคุ้มครองมีท่านผู้ว่า
เป็นประธานมีส่วนหลายส่วนเข้ามาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเล็ก
พูดถึงที่จะเข้มข้นไปมากกว่านั้นคือเรื่องของกฎหมายเนี่ย
กฎหมายพูดถึงการกระทำในลักษณะแบบนี้ของเด็กไว้เนี่ย
คือกฎหมายจะเริ่มแตะเด็กที่อายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เกินกว่าสิบขวบเขาก็แตะแล้ว

เขาเรียกว่าเอาเด็กเข้าสู่กระบวนการปรับเปลี่ยน

ให้มันเข้าสู่ระบบนะครับ
การไปสารไม่ใช่เป็นเรื่องโหดร้าย
แต่การไปสารเด็กที่ไปสารเนี่ยต้องมีพ่อแม่ไปด้วย
เพราะหลักของเราเลี้ยงลูกใช่ไหม

หลักสุภาษิตมันเป็นสุภาษิตที่มันเป็นปรัชญาทางกฎหมาย
เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมกันดูแล
คือหมายความว่าวันนี้พ่อแม่ต้องรับรู้นะลูกฉันมีพฤติกรรมเบี่ยงเบน
แล้วถ้ามันหลายครั้งมันต้องเข้าสู่กระบวนการ
พอไปสถานพินิษฐ์เขาจะอบรมในสถานพินิษฐ์

แล้วสารก็เรียกสอบอยู่เป็นระยะระยะระยะ
จนกระทั่งเป็นที่พอใจว่าเด็กเนี่ยน่าจะเข้าสู่ระบบ
เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วแน่นอน พ่อแม่อาจจะต้องทำทันบน
ถ้าผิดอีกจะปรับครั้งละเท่าไหร่เขาไม่ปรับเด็กเขาปรับพ่อแม่
แล้วพ่อแม่ก็พ่อแม่ต่อมาเนี่ยพ่อแม่ก็จะให้การอบรมดูแลรักษาลูกมากยิ่งขึ้น
อาจารย์ค่ะขอแทรกอาจารย์นิดเดียวเดี๋ยวให้ปิดท้ายที่คุณอาก่อนคุณอาค่ะ

ค่ะเอาสั้นเลยนะคือจนถึงนะตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุย
ภาษาเรามีการไกล่เกลี่ยกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่ทราบรายละเอียดมากอะนะคะ
ก็ได้ยินว่าประมาณว่าก็เชิญทั้งสองฝั่งคุยกันแล้วค่ะ
คือจนถึงตอนนี้เนี่ย สรุปถูกใช่ไหมคะ
คือก็ไม่รู้ว่าจะมีเด็กคนไหนยังอยู่โรงเรียนเดิม
สมัครใจเปลี่ยนโรงเรียนแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเรื่องเนี่ย
ได้บทสรุปแบบไหนคือตอนนี้คุณอาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะยัง อ่าคุณอาจ๋าเดี๋ยวเราสวัสดีกันตอนนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวเราพักกลับมาจะถามอาจารย์ปรเมฆให้ว่ารักษณะแบบนี้
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเคยเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะจบแบบไหนนะคะ
ขอบคุณคุณอาก่อนนะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือแม้ว่าโดยพฤติกรรมแล้ว
มันคนที่ดูคลิปจะจะมีอารมณ์ร่วมก็ตามนะแต่สุดท้ายแล้วคือยังไง
เด็กก็คือเด็กแต่แต่เมื่อการกระทำออกมาเป็นแบบนี้
สิ่งที่มันเหมาะสมที่กฎหมายกำหนดไว้ต่อเด็กเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
มันคือเด็กพวกนี้ที่ผมบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ชกต่อยธรรมดา

เราเรียกพฤติกรรมของเด็กเบี่ยงเบนออกไป
อาจารย์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะจาก
จากที่เคยเกิดคดีในลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ย
ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มที่เป็นผู้กระทำ

หรือจำเป็นต้องตัดสินใจแยกเขาคะ?
มีบางส่วนใหญ่เราแยก

ผมเคยเจอคดีตอนที่ผมอยู่ระยอง

มสี่มห้าก็ล่วงละเมิดเด็กเพื่อนด้วยกัน

สุดท้ายปรากฏว่าแทนที่เด็กผู้ชายจะต้องขยับ

ต้องเปลี่ยนชื่อย้ายโรงเรียน

มันก็เลยมันทำให้เด็กเหล่านั้นเขาคิดว่าเขาเนี่ยเป็นฮีโร่

ตรงนี้ต้องระมัดระวังโรงเรียนต้องระมัดระวัง
ผมก็บอกแนะนำว่าโรงเรียนโอเคไม่ให้เป็นฮีโร่
พักเที่ยงต้องมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนี้นะ
อยู่ภายใต้การกำกับของครูคนใดคนหนึ่ง
แล้วเลิกเรียนเนี่ยนะไปไหนไม่ได้ต้องให้ผู้ปกครองมารับ

คือ ว่าไปตามกระบวนการซึ่งศาลซึ่งมีความเชี่ยวชาญ
จะเป็นผู้บอกเองว่าสมน้ำสมเนื้อคือด้วยวิธีไหน
ใช่ไหมคะแต่จะไม่ใช่วิธีแบบเหมือนกับ

แล้วก็จะไม่ใช่ขนาดไม่ใช่ขนาดว่าเจรจาจ่ายตังค์กันไปแล้วจบ

ไม่รุนแรงเกินไปแต่ไม่ได้อ่อนจนทอดทิ้งใคร
ปกติถ้าพฤติกรรมอย่างนี้สารจะกำหนดแล้ว
ถ้าปล่อยให้ลูกทำอย่างนี้อีกจะปรับพ่อปรับแม่นะ
ถึงก็มีกฎหมายบางฉบับคุ้มครองเด็ก
ถ้าพ่อแม่ไม่ดูแลเด็กให้ดีเนี่ยพ่อ

ทำอย่างนี้มันเขาถึงว่าแก้ปัญหาเพราะพ่อแม่
หย่อนสมรรถนะในการปกครองดูแลลูกอบรมบ่มนิสัย

คือจริงแล้วเราขอสัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่าแล้วก็ทางผู้อำนวยการนะคะ
แต่ว่าทั้งสองท่านก็ค่อนข้างลำบากใจที่จะให้ข้อมูล
แล้วก็จริงแล้วก็น่าห่วงทั้งคู่

เด็กกลุ่มที่เป็นคนกระทำเขาเองก็อยู่ในแรงบีบอัดเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มันเป็นสถานการณ์เปราะบาง
แต่อันนี้คือมุมมองว่าเราควรจะใช้ลักษณะระดับไหน
ในการมองปัญหานี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆค่ะ ยินดีครับสวัสดีครับ

คุณเขมมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่สวัสดีค่ะ